ส่วนเรื่องนี้ค่ะที่เราชวนคุณผู้ชมคุยเอาไว้ค่ะ
เรื่องของเยลลี่หรือว่าเจลลี่เนี่ยค่ะ

มีใครยื่นอะไรให้กินให้ทาให้เช็ดให้ถู
คือต้องระวังไปหมดทุกอย่างเลยนะ
ผลิตภัณฑ์หลายอย่างมันอาจจะมีส่วนผสมที่เราไม่รู้
แล้วมันอาจจะทำให้เราเมาได้ค่ะ

วันนี้อยากมาแชร์ประสบการณ์ที่เจอมากับตัว
และเตือนภัยผู้หญิงทุกคนให้ระวังเวลาไปไหนมาไหน

ข้อความจะอาจจะยาวนิดหนึ่งแต่หนูอยากให้ทุกคนอ่านให้จบ
คือหนูเป็นนักศึกษาฝึกงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
และได้รู้จักกับรุ่นพี่คนนึงเขาดีมากเขาสอนงานเราทุกอย่าง
คอยช่วยเหลือเราตลอดมีอะไรก็สามารถปรึกษาเขาได้
จึงทำให้เราเชื่อใจและไว้ใจเขามาก
เมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมารุ่นพี่คนนี้ชวนหนูไปกินข้าว
เราก็ออกไปไม่ได้คิดอะไรแต่เริ่มผิดสังเกตตั้งแต่เขาบอกให้เราบอกคนอื่นว่า
ออกมากับเพื่อนนะไม่ต้องบอกว่าออกมากับพี่
อันนี้ผิดสังเกตแรกแล้ว แล้วน้องเขาโพสต์ต่อนะคะว่า
ด้วยความไว้ใจก็ไม่ได้คิดอะไรก็ออกไปกินข้าวกับพี่เขาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
น้องเขาย้ำว่าเป็นร้านปกติมากไม่ใช่ผับไม่ใช่บาร์เป็นร้านขายพวกสปาเกตตี้
แฮมเบอร์เกอร์ทั่วไปแถวลาดกระบัง แล้วก็ได้ไปเจอกับดาราชายคนหนึ่ง ครับ
ซึ่งรุ่นพี่ที่ไปด้วยกันเขาสนิทกับดาราคนนี้
ก็มานั่งคุยกันครับสั่งอาหารมากินด้วยกันผ่านไปสักพักน้องเขาบอกว่าก็รู้สึกดีนะ
ดาราชายคนนี้เขาก็ตลกดีเนอะเป็นดาราไม่ถือตัวด้วยเฟรนลี่ดี
สักพักดาราชายคนนี้ให้หนูกินเจลลี่ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเจลลี่จากแคลิฟอร์เนีย
หนูกินไปรสชาติอร่อยแล้วถามเขาว่ามันคืออะไร
เขาพูดแบบทีเล่นทีจริงว่ากัญชา ใช่ พูดอย่างนี้เลย
แต่น้องคนนี้เขาบอกว่าหนูก็ไม่คิดว่าเขาจะเอากัญชามาให้เรากินจริงกลางร้านอาหาร
แล้วก็ยังช่วงบ่ายอยู่เลย ใช่ เป็นเราเราก็ไม่คิด
แต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะรุ่นพี่คนนี้ที่มาด้วยกันนะคะ
รุ่นพี่ที่ทำงานคนนี้เอาเจลล้างมือมาบีบใส่มือทุกคน
แล้วถามว่าเย็นไหมซึมลงไปหรือยัง
น้องเขาบอกว่าหนูก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไร
สักพักรุ่นพี่คนนี้กับดาราชายคนนี้เหมือนส่งสัญญาณกัน
แล้วเดินออกไปจากร้านไปสูบอะไรกันก็ไม่รู้นอกร้าน
ไม่รู้ว่าสูบบุหรี่หรือสูบอะไรแหละไปสูบกันอยู่นอกร้าน
แล้วน้องผู้หญิงคนนี้ก็นั่งอยู่ที่โต๊ะคนเดียว
จากนั้นรุ่นพี่ที่ทำงานก็เดินเข้ามา
แล้วก็บอกว่าพี่ออกไปสูบไอ้นี่มา
แต่น้องเขาบอกว่าจำไม่ได้หรอกไอ้หนี้ที่เขาว่าเนี่ยมันคืออะไรอ่า
หลังจากนั้นไม่นานค่ะดาราชายคนนี้กลับเข้ามาแล้วถามน้องเขาว่าครับ
หิวน้ำไหม อยากกินน้ำอะไรหวานหวานซ่าไหม เออครับ
พอเขาถามปุ๊บน้องเขาบอกว่ามึนหัวเลยค่ะ
หมุนเบลอไปหมดหัวใจเต้นแรงมากเหมือนจะหลุดออกมาจากอก
หนูรู้ตัวว่าหนูต้องโดนมอมยาแน่เลยโทรศัพท์หาคุณพ่อ
แต่รุ่นพี่กับดาราชายคนนี้พยายามห้ามไม่ให้โทร
แต่น้องเขาบอกว่าน้องเขาไม่ยอมพยายามไปขอความช่วยเหลือพยายามห้าม
แต่น้องเขาพยายามจะโทรหาพ่อนะแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากโต๊ะข้าง
แต่น้องเขาบอกว่าโต๊ะข้างไม่มีใครมาช่วย
เพราะโต๊ะข้างอาจจะเห็นว่าน้องเข้ามากับดาราผู้ชายแล้วดาราคนนี้เขาก็มีชื่อเสียงด้วย
แล้วดาราคนนี้มาตวาดน้องด้วยนะตอนน้องเข้าไปขอความช่วยเหลือจากโต๊ะข้างอะ
ตวาดประมาณว่าเมาแล้วอย่าไประรานโต๊ะอื่นเขา
โต๊ะอื่นเขาก็เลยไม่ได้มาช่วยครับ
น้องเขาบอกว่าตอนนั้นคือรู้สึกไม่ไหวแล้วจริงค่ะ
หัวใจเต้นเร็วหัวใจเต้นแรงเหมือนหายใจไม่ทัน
น้องเขาก็พยายามให้รุ่นพี่กับดาราชายคนนี้เรียกรถพยาบาลให้หน่อย
แต่ไม่มีใครเรียกรถพยาบาลให้
รุ่นพี่ที่ไปด้วยกันเรียกแกรปคาให้
พอมารับไม่ได้ปักหมุดไปโรงพยาบาลปักหมุดไปที่อื่น
น้องเขาบอกไม่รู้ว่าไปที่ไหนแต่น้องเขาใจแข็งบอกพี่แกรปว่า
ส่งหนูที่โรงพยาบาลเถอะแล้วก็โทรศัพท์หาคุณพ่อตลอดเวลาไม่วางสายเลยนะคะ
อยู่บนรถไม่วางสายเลยพี่แกรปเขาก็พาไปส่งที่โรงพยาบาล
แล้วน้องเขาเลยบอกว่าเนี่ยโชคดีที่น้องเขารอดมาได้อย่างหุดหวิด
ที่โพสต์ไว้ก็คืออยากจะเตือนภัยผู้หญิงทุกคนให้ระวัง
อย่าไว้ใจใครง่ายเหมือนหนูด้วยความที่เป็นคนมองโลกแง่บวกเกินไป
ไม่เคยดื่มไม่เคยเที่ยวเลยอาจจะเป็นเหยื่อของคนไม่ดี
อย่ารับหรือกินของจากคนแปลกหน้าโดยเด็ดขาด
คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจต่อให้เขาเป็นดาราดังแค่ไหนก็ตาม อืม
คือฟังแล้วก็น่ากลัวถ้ามันเป็นอย่างนี้นะตามที่น้องบอกนะ
แสดงว่ามีคุณพ่อของน้องเป็นพยานแน่นอน
มีคนขับแกรปคาร์เป็นพยานแน่นอนถ้าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีเพื่อนของเจ้าของเฟซบุ๊กนะของน้องคนนี้ที่เขาออกมาโพสต์เตือนภัยเนี่ย
ให้ข้อมูลบอกว่าเรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนะ
เพื่อนเพิ่งออกจากโรงพยาบาล แล้วเพื่อนของน้องให้ข้อมูลบอกว่า
ดาราผู้ชายคนนั้นเป็นดาราดังอักษรย่อฟอร์ฟัน
มีคนรู้จักมากมายนี่ซึ่งเพื่อนของเขาได้รวบรวมหลักฐานต่าง
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สนราชกระบังนะครับเมื่อสิบสามพฤศจิกายน
ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานและรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เรียกผู้ต้องสงสัยมาให้ปากคำ
ยังไม่ได้แจ้งความกับใครกำลังรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อยู่
แต่น้องเขาแจ้งความแล้วแสดงว่าเรื่องนี้ น้องเขาต้องแบบรู้สึกว่า
เหมือนจะถูกมอมยาจริงหรือว่าจะต้องโดนอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่ปกติ
อย่างที่น้องเขาโพสต์ในเฟซบุ๊กบอกว่าเขาพูดเลยว่ามันเป็นเยลลี่กัญชา
ถามว่ามันมีจริงไหมมันมีจริงในต่างประเทศในประเทศที่เขาขายกันได้อย่างถูกกฎหมาย

และวัตถุประสงค์ ถ้าน้องเขาไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ถามอะไรเขาเลยไม่ใช่กลุ่มที่เคยทำอะไรแบบนี้ร่วมกันเลยเอาไปให้เขากินทำไม ใช่ ใช่คือตั้งใจจะแบบให้เขาเมาแล้วจะทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตไงไม่งั้นอยู่ดีคุณจะแบบเอาอะไรให้เขากินทำไม เออแล้วไอ้เจลล้างมือแล้วก็ ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะมีส่วน ไม่รู้คือเดี๋ยวนี้ ใช่คืออย่างในต่างประเทศมันมีหลายอย่างจริงค่ะลิปมันกัญชายังมีเลย พอทาไปแล้วมันเมานะคือทาปากแล้วครีมกัญชาโอ้มันมีทุกอย่างที่เป็น แต่นั้นมันยังรู้สึกว่า
ผลิตภัณฑ์อะ เออนี่มันมันจะใช้กันขนาดนี้เลยเหรอใช่ไหม
ส่วนดาราผู้ชายอักษรย่อฟอร์ฟันเนี่ยเป็นใครยังไงก็
เดี๋ยวรอสืบอะไรกันต่อกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ อืม ใช่ค่ะ